ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ดูว่าเป็นอุทาหรณ์เถอะค่ะ
ท่านค่ะถ้าไม่เชี่ยวชาญช่ำชองนะคะ
อย่าไปจับมันเลยพวกงูเงี้ยเขี้ยวขอเนี่ย
เรียกกู้ภัยดีกว่าสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราเห็นต่อหน้าเนี่ย
หนึ่งหนีหรือว่าไล่มันไปไกลนะคะ
พี่คนหนึ่งค่ะอายุสี่สิบปี
แกไปถางย่ารอบบ้านแล้วแกไปเจอยางล้อรถนะคะ
กะว่าจะเอายางไปปลูกต้นไม้
แกเอาจอบที่แกถือมาเนี่ยไปเคาะเคาะเคาะ

สิ่งที่แกตัดสินใจคือกะจะฆ่างูเห่า
เนี่ยใช้ด้ามจอบเนี่ยกดตัวงูเห่าไว้นะคะ
แล้วไปคว้ามีดกำลังจะเอามีดมาฟัน
ปรากฏว่างูเห่ามันเล่นซะก่อนเลย

คุณค่ะสุดท้ายต้องถึงโรงหมอแบบนี้ค่ะ
ไปโรงพยาบาลเลยนะคะดีนะตาไม่บอดน่ะ
นะฮะกู้ภัยค่ะต้องช่วยคุณคนนี้
คุณพี่วิมลแย้มครามอายุสี่สิบปีค่ะ
ถูกงูเห่าพ่นพิษใส่ตาข้างขวา
ต้องนั่งรถเข็นแบบนี้เนี่ยยางแบบนี้คุณ

โอ้มันมีหลายสัตว์เลยนะในนี้นะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณบ้านของคุณวิมลนั่นแหละ
บ้านเลขที่สองร้อยยี่สิบห้าหมู่๒
ที่ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
เมื่อวานนี้สักประมาณห้าโมงเย็น
คุณพี่วิมลเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่า
ถางย่ารอบบ้านแล้วไปเจอยางของรถกระบะ

ก็เลยใช้จอบที่เอามาด้วยเนี่ยเคาะแล้วงัดเพื่อจะพลิกเอาดินออก

ยาวสักประมาณเกือบหนึ่งเมตรเลื้อยออกมา
ในใจตอนนั้นแกคิดเลยคิดจะฆ่างูเห่าด้วยการ

แล้วมืออีกด้านหนึ่งเอื้อมจะไปหยิบมีด

แต่เคราะห์ร้ายนะคะถูกงูเห่าเล่นงานเอาซะก่อนค่ะ
พ่นตาพ่นพิษสายตานะคะ
สุดท้ายแกต้องรีบไปล้างน้ำแล้วแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือค่ะ

ครับกดกะครึ่งตัวไว้ อืม แล้วก็ก้มหยิบมีดขอ อืม
ก็แงะขึ้นมาเนี่ยมันหันกลับมาก็พ่นพืช อืมเอาด้ามจอบกดไว้แต่อย่าลืมไงว่าไอ้งูเนี่ยมันหันได้ตลอดแหละนะคะเพราะว่าส่วนหัวมันก็ยัง ก็ไม่ได้โดนกดนะคะ
ทีนี้คุณวิมลผู้บาดเจ็บบอกว่ารู้สึกแสบตาคล้ายกับว่ามีเม็ดทรายติดอยู่ในตา
คุณหมอต้องล้างตาด้วยน้ำเกลือนะคะแล้วก็พาไปเช็คการมองเห็น
สุดท้ายอนุญาตให้กลับบ้านได้นะคะเนื่องจากว่าไม่ได้ถูกงูเห่ากัดส่วนในวันนี้สิบสี่ธันวาคมค่ะคุณพี่วิมลบอกว่าเดี๋ยวจะถางหญ้ารอบบ้านให้เตียนอีกครั้งหนึ่งคาดว่าอาจจะเจองูเห่าตัวนี้เพราะคิดว่า
งูเห่าอาจจะหลังหักเพราะแกเองใช้ด้ามจอบกระแทกไปที่หลังของงูเห่าอย่างแรงตอนกดไว้
นะคะ ก่อนที่มันจะพ่นพิษใส่ตาดูว่าเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือหรือว่าน้ำสะอาดนะครับล้างล้างล้างเข้าไปแล้ว
ใช่แล้วรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดนะ
แต่ว่าอย่างที่ปุ้ยบอกอย่าจับเองดีกว่า